อีกเหตุหนึ่งนะคะผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าปาดคอภรรยา
แล้วก็ยังอุ้มลูกเลี้ยงเนี่ยเพื่อจะให้รถชนจนบาดเจ็บที่จังหวัดกำแพงเพชร
รับบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ
และจะขอชดใช้กรรมที่ตัวเองก่อไว้นะคะ
ติดตามจอบประเด็นเรื่องนี้กับคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
รับกรรมรับโทษรับอะไรทุกอย่างที่ทำเข้าไป

ก็คือ ถ้าจะบอกก็คือขอโทษจริงๆที่ทำไป
ความโมโหวูบ
นี่คือคำขอโทษของนายพงศกรอู่ทองวัยสามสิบสี่ปี
ผู้ต้องหาที่ลงมือก่อเหตุฆ่าปาดคอภรรยาจนเสียชีวิต
ก่อนอุ้มลูกเลี้ยงวัยเจ็ดขวบ
วิ่งออกถนนหวังให้รถชนตาย
แต่เคราะห์ดีที่คนขับรถเบรกทัน
ก่อนชะลอความเร็วลงทำให้เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
วันนี้นายพงศกรนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยท่ามกลางตำรวจที่เฝ้าคุ้มกันอย่างแน่นหนา
เขายอมรับกับเวรกรรมที่ตัวเองก่อไว้
รับว่าที่ทำลงไปเพราะความชั่ววูบ
พร้อมขอโทษเมียที่ได้ทำลงไปหวังให้อภัยตัวเองด้วย
แต่ยังมีอีกหนึ่งชีวิตที่เกือบเคาะร้ายกับเหตุการณ์นี้
เพราะนายพงศกรนอกจากจะฆ่าเมียตัวเองแล้ว
ยังพยายามใช้มีดพุ่งมาแทงน้องชายของเมียตัวเอง
หลังพามาเก็บข้าวของที่บ้านพักหลังนี้
โชคดีที่น้องชายหลบทันรอดชีวิต
และหากหลานสาวที่มาด้วยไม่ถูกตากับยายเฝ้าบ้านเรียกซะก่อน
ถูกนายพงศกรฆ่าตายตามกันไปด้วย
ตายายเหมือนแบบจะเรียกมากอดมาหอมแก้มเหมือนแบบคนแบบเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนนะครับ
เหมือนคุ้นกันเล่นกันเหมือนหลานอย่างนี้
แต่ผมคิดว่าถ้าไม่ได้ตาสองคนนี้ก็อาจจะไปอีกคนครับหลาน

ครับ ในเหตุการณ์ในห้องเป็นยังไงบ้างครับ?
คือถามมาในห้องผมไม่เห็นเพราะเขาล็อกห้องครับ
พอผมได้ยินเสียงไปกรีดร้องสองครั้งปั๊บหลานก็วิ่งมาตามผมบอก
นักกิจนักกิจไปดูแม่หน่อยพอผมไปดูเขาล็อกห้องผมก็พยายามดันดันถีบ
เปิดประตูมาหลุดมานี่เขาก็วิ่งถือมีดวิ่งมาเสียบผมอีกทีนึง
ผมก็วิ่งหนี หันไปอีกทีนึงคือล็อกคอหลานแล้วครับ
ปมปัญหาของเรื่องนี้เกิดจากที่นายพงศกรไม่พอใจ
ที่เมียที่ตัวเองรักจะตีตัวออกห่างหลังกลับบ้านที่พิศนุโลกช่วงสงกรานต์
ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าทั้งคู่ทะเลาะกันทางโทรศัพท์อย่างหนัก
แต่สุดท้ายก็ตกลงกันได้จนผู้ตายมาเก็บข้าวของ
แต่เมื่อวานนี้นายพงศกรอยู่ในอาการเมาไม้ประกอบกับเสียใจจนคุ้มคลั่ง
หนทางจนตัดสินใจก่อเหตุขึ้น
ขณะที่ตัวของลูกเลี้ยงวัยเจ็ดขวบล่าสุดขณะนี้อาการปลอดภัยพ้นขีดอันตรายแล้ว
พร้อมเตรียมตัวกลับไปรักษาตัวที่บ้านในวันพรุ่งนี้
โดยพ่อแท้จะเป็นคนนำไปเลี้ยงดูต่อ
ท่ามกลางทีมแพทย์และนักจิตวิทยาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนตัวของผู้ต้องหานั้นตำรวจอายัดตัวดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตาย
พร้อมสอบปากคำทันทีหลังออกจากโรงพยาบาล
ก่อนนำตัวไปชดใช้กรรมตามที่เจ้าตัวต้องการ
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน